เหยียบไปเหยียบมาดึงไปดึงมา

คือเรียกว่าเดินแบบปกติไม่ได้เลย
ทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้เลย
ถูกต้องครับล่าสุดไปเจอตัวหมอคนนี้
เขาบอกเขาก็รักษาตามที่เขาเรียนมาแต่ว่าเรียนจากพ่อนะ

คือจริงแล้วฉายาหมอเทวดาเนี่ยคือพ่อเขา
ไม่ใช่เขาแต่ก็เอาวิชามาจากพ่อไง
คือเหมือนพ่อก็เริ่มอายุเยอะแล้วแล้วคนไข้มาเยอะมาก
พ่อก็เหมือนกับว่าเออนวลคนเดียวมันไม่ไหวแล้วให้ลูกมาช่วย นะฮะ
ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่า
ผู้เสียหายคือนางประนอมเที่ยงตรงอายุสี่สิบหกปี
เป็นผู้เสียหายที่นวดจนถูกนวดจนขาหักเนี่ยนะครับ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
เอาผิดกับนายเกียรติศักดิ์ฉายวิมลหรือว่าหมอปลื้ม
อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นหมอนวดคลายเส้น
ที่ทำให้กระดูกขาเธอหักจนเดินผิดปกติ
ต้องใช้ไม้ค้ำยันช่วยในการพยุงเดิน
มีเงินอะ อืมถูกต้องแล้วบอกว่าเนี่ย คือตอนนี้ยังเป็นหนี้อยู่เลยค่ะ
ต้องการจะแจ้งความดำเนินคดีกับหมอนวดคนนี้ เบื้องต้นตำรวจก็ส่งตัวนางสาวประนอมไปตรวจรักษาร่างกายที่โรงพยาบาลระยอง เพื่อให้เอาผลเนี่ยเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนใน

ก็พร้อมจะไปพบตำรวจเพื่อชี้แจงนะ
รับเขาเป็นคนนวดรักษานางสาวประนอมจริง

ที่เขารักษาเนี่ยเขาร่ำเรียนวิธีการนวดคลายเส้นมาจากคุณพ่อ
คุณพ่อชื่อว่านายบุญมากอัชชาสัยหรือว่าหมอปั๊ก
หมอปั๊กเนี่ยเป็นหมอนวดชื่อดังของระยองเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งคนที่ไปรักษาจ่ายค่าครูเพียงเจ็ดบาทเอง
ก็ถูกคนเข้าไปกันเยอะนะครับก็เป็นฉายาหมอนวดเทวดา
คือจริงจริงตัวเขาเองเนี่ยไม่มีไม่มีใบรับรองว่าเขาเป็นหมอแพทย์อ่า
เรียนมาจากไหนไม่ได้มีการรับรองเลยคือเรียนจากพ่ออย่างเดียว
เขาเองเนี่ยเริ่มช่วยพ่อนวดมาห้าปีแล้วเพราะคุณพ่ออายุมากขึ้น
มาเจอลายนี้แหละนะเอาไปฟังเสียงของหมอนวดคนนี้นะครับ
เราเป็นคนรักษาเขาจริง
แต่ผมไม่อาจรู้ได้ว่า
คุณไปหาใครมาก่อนที่จะมาหาผมหรือผมรักษาแล้วคุณไปหาใครอีกหรือเปล่า

พูดง่ายว่าตอนรักษาเนี่ย
มันเป็นเพียงระยะสั้นที่คุณอัดคลิปไป
แต่คุณต้องดูตั้งแต่ต้นยันจบ
พอตอนจบจากที่ผมรักษาเสร็จเนี่ย

เพราะทุกคนที่มาทำกับผมผมบอกให้เดินหมด

เพราะที่ต้องการผมจะได้ดูได้เช็คว่า
มันมีอะไรขาดเหลือหรือไม่

ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติครับ

มีคลิปช่วงจังหวะที่หมอปั๊กคนนี้พูดเหมือนกันนะคะ
ว่าเป็นหมอปลื้มใช่ไหมคะ
มีคลิปที่ออกมาหมอปลื้มที่หมอปลื้มบอกว่า
ที่ให้ผู้หญิงคนนี้ให้นางประนอมมาเดิน

เดินไปมาสักประมาณสามสี่รอบแล้วก็เดินมาตรงระเบียงของ
เหมือนบ้านที่ไปรักษาแล้วก็หันมายิ้มพูดคุยกับกล้อง
แต่จังหวะที่เดินเนี่ยมันก็มีความกระเพลกนิดนึง
ทีนี้ ทางด้านของทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านพักของของคุณหมอปั๊กหมอปลื้ม
ซึ่งเป็นบ้านที่ใช้นวดคลายเส้นที่เป็นข่าวก็พบว่า

เพราะว่าเป็นวันพระเขาจะหยุดนวดหนึ่งวันนะ

หมอเนี่ยนะฮะคือหมอปั๊กที่เป็นพ่อเขาเนี่ย
ตั้งแต่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่าคือเครียด

อันนี้ในส่วนของหมอปั๊กคือคุณพ่อของหมอปลื้มอีกทีหนึ่ง
ต้องดูว่าตำรวจจะว่าอย่างไรนะครับ